กันที่ซีรีส์สายวายกันบ้างดีกว่านะ คะ ค่ะ

ภาคแรกโด่งดังมากเลยนะคะ
มีฉากกันแบบว่าชวนจิกหมอนชวนจิ้นชวนฟินมาก
คู่จิ้นก๊อตบาสไง นั่นแหละคุณผู้ชมค่ะแต่ว่ามีดราม่าเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะคะ
เขาจะทำภาคสองแต่ว่าไม่ใช้นักแสดงชุดเดิม
จริงเหรอเป็นยังไง เอฟ ซี โอ้โห ถล่มเม้นต์กันยาวเหยียดคุณผู้ชม
ประเด็นเนี่ยมีหลายกระแสเหมือนกันนะบางก็ว่าบอกว่ามีความขัดแย้งกันภายใน
บ้างก็ว่าอดีตผู้จัดการคุณโอสตาร์ฮันเตอร์ไม่ปล่อยตัวนักแสดงหลักชุดเดิมไปเล่น
ร้อนเจ้าตนเจ้าตัวค่ะต้องออกมาเคลียร์เลยนะ

เมื่อวานนี้โอ้โหฮือกันเลย ร้องไห้เหมือนกันอยากจะติดตามผลงานน้องไงแต่ก็ไม่ได้ติดตามไง
ก็ไม่เคยรับสารว่าติดต่อมาเพื่อให้ไปเล่น
ล่าสุดที่ถูกติดต่อมาจากทางโมทีฟหรือว่าผู้จัดทางฝั่งนู้นนะฮะ
ก็คือโทรมาแจ้งว่าทางเราจะมีการทำซีซั่นสองนะครับ
แล้วก็เท่านั้นครับไม่ได้มีการสอบถามเรื่องนักแสดงใด

จริงแล้วเรารักตัวละครนี้มาก
จริงพวกเราก็ตอนแรกก็คุยกันว่าอยากเล่นมาก
แต่ว่า พอประกาศแค้นเราก็ตกใจครับ
จริงผมเสียใจไม่เท่าไหร่ครับ
แต่ว่าคนที่รอคนที่รอ
ทุกคนที่รอเนี่ยผมก็เป็นห่วงความรู้สึกเขามากกว่า
ว่าเขารอนานแล้วเป็นกำลังใจให้ครับผม
สำหรับคนที่ออดิชั่นใหม่ก็
อยากให้ตั้งใจครับเพราะว่าผมรักตัวละครนี้จริง

เพราะว่าแฟนคลับรอติดตามอยู่นะคะ